คนร้ายรายนี้เนี่ยเกิดคลั่งขึ้นมาคลั่งจากอะไรก็ไม่ทราบนะคะ
แล้วก็ถือมีดถือท่อนเหล็กบุกไปที่หอพัก
ทำลายห้องนู้นทีห้องนี้ทีค่ะ
จนไปถึงห้องนึงเป็นห้องของตำรวจ

ตำรวจเอาปืนยิงสวนออกมาเสียชีวิตคาที่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคือผู้ก่อเหตุมาที่หอพักแห่งนี้ก็จะมีห้องหลายห้อง
ก็ทำลายห้องนู้นทีห้องนี้ที
แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยห้องที่อยู่มุมจอ

เขาก็เล็งอยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวต้องมาห้องเขาแน่ นะคะ
แล้วเดินมาตรงห้องเขาจริง

เนี่ยค่ะนี่นี่ตำรวจออกมาแล้วค่ะ
เจ้าของห้องนี้เป็นตำรวจ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยหลังจากทำลายข้าวของนะคะ
เป็นห้องหมายเลขห้ากับห้องหมายเลขหกเสร็จแล้ว
เดินปรีมาที่ห้องนี้
มาแล้วค่ะนะคะ
เอาท่อนเหล็กกับมีดมาด้วยจะเข้าไปทำร้าย
เจ้าของห้องทีแรกก็ปิดประตูกันไว้
คนร้ายก็ถีบประตูพังเข้าไปประชิดตัวเจ้าของ
เจ้าของห้องนี้ก็เลยเอาปืนยิงสวนออกมาหนึ่งนัดนะคะ

นี่ดูจังหวะที่เขาเข้าไปค่ะคุณผู้ชม

จังหวะนี้ค่ะ เจ้าของห้องนี้ซึ่งเป็นตำรวจเอาปืนยิงสวนออกมา
ก็แน่นิ่งไปนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็ลากผู้ชายคนนี้ออกมาจากห้อง
แล้วโทรศัพท์แจ้งตำรวจนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีหนึ่งครึ่งค่ะ
เนี่ยค่ะหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะก็ลากผู้ชายคนนี้ออกมาซึ่งคงจะแน่นิ่งไปแล้วนะคะ
ตำรวจสพท่าพระเนี่ยไปในที่เกิดเหตุ
ผู้ชายคนนี้คือนายวีรชนบุตุธรรมอายุ สี่สิบ ปีเป็นชาวอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ
เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมอยู่หน้าห้องพักห้องนี้แหละครับ
ส่วนคนยิงก็คือจ่าสิบตำรวจพัชรพันธ์บุญนามเป็นผบหมู่งานจราจรสภ.ท่าพระยืนรอมอบตัวพร้อมอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรค่ะ
จ่าสิบตำรวจพัชรพันธ์ยอมรับบอกเขาเป็นคนยิงนายวีรชนเองเพราะว่านายวีรชนเนี่ยถืออาวุธมีดกับท่อนเหล็กยาวบุกเข้ามาในหอพัก
แล้วทำลายห้องหมายเลขห้าหมายเลขหกแล้วถืออาวุธมีดกับท่อเหล็กปรีมาที่ห้องเขา
กระโดดถีบประตูห้องจนพังแล้วเข้ามาในห้องเงื้อมีดจะฟันนะคะ
เขาก็เลยเอาปืนยิงสวนออกมาหนึ่งนัดกระสุนถูกหน้าอกนายวีรชนเสียชีวิตค่ะ
หลังจากการสอบสวนตำรวจแจ้งข้อหาจ่าสิบตำรวจพัชรพันธ์
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
วันนี้ทีมข่าว ไปพื้นที่นะคะ ห้องหมายเลขห้า ห้อง หมายเลขหกครับ
สภาพก็คือถูกทุบทำลายประตูพังอย่างคุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
บานเกร็ดแตกไปคุยกับเจ้าของห้องหมายเลขหกนะคะคุณอุไรพร คาพโยนะคะแล้วก็คุณลัดดาเสริมสินนะคะ ฮะ
บอกว่าคนร้ายเนี่ยอารวาสไปทั่วเลยมีอาวุธด้วย
ถ้าหากว่าจ่าสิบตำรวจพัชรพันธ์ไม่ยิงเนี่ย
ก็อาจจะถูกฆ่าตายด้วยเหมือนกัน
เขามองว่าเป็นการป้องกันตัวไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุค่ะ

ถ้าเกิดว่าถ้าเขาเดินเข้าไปหอดประตูห้องนอนอะ
บ่รู้ว่าสิเกิดอิหยังขึ้นค่ะ
แล้วที่นี่แกก็ลากเล็กออกไปหาเจ้าของหอค่ะ
แล้วก็ทำทำประตูสามเทียแล้วก็ประชิดโตเลยค่ะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเขาถูกยิงเสียชีวิตเนี่ย
ในส่วนตัวเรามองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะเป็นใครก็ป้องกันตัวอย่างนี้
เพราะว่าโจรมันก็ ประชันชิดเนอะ พังกับประตูเข้า
ไปเป็นใครเขาก็ต้องป้องกันตัวแบบนี้แหละค่ะ
ถ้ามีอาวุธอยู่ในมือแต่คนร้ายก็มีอาวุธอยู่ในมืออยู่แล้ว